คุณพ่อวัยพจิเพชรสุพรรณค่ะศิลปินแห่งชาติเนี่ยอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะยังแข็งแรงสดใสค่ะคือเมื่อเช้านี้เออแวะมาออกรายการทางไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละอ่าเลยขออัพเดตเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งค่ะโดยเผยว่าอาการผ่าตัดบริเวณหลังอ่ะดีขึ้นแล้วค่ะ
แม้จะนั่งวิวแชร์แต่ก็ยังทำงานร้องเพลงได้
แห่ขวัญนาคสร้างความสุขได้เหมือนเดิมเลย
ยังโชว์ลูกคอยแฟนบันเทิงไทยรัฐฟัง
ยืนยันว่าจ้างพ่อวัยพฤษเนี่ยได้เสียงดีเหมือนเดิมจ้า
ไปผ่าหลังมาก็แข็งแรงดีแต่ถ้านั่งอย่างนี้ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเดินก็มีปัญหานิดหน่อยคล้ายๆมัน ขัดขัดยอกนิดหน่อย
เราจะไปเครียดไปอะไรมันไม่ได้หรอก
เราต้องต้องอะไร ต้องมีความสุขให้กับตัวเอง

ยังรับทำขวัญนาคอยู่นะครับโทรหาพ่อไวยพจน์ได้ทุกเมื่อ

ยี่สิบเอ็ดมิ
ถุนาขอลาบวชเน่เออเป็นไงเป็นไง โอ้สาธุจ้านี่พ่อไวยพจน์บวชมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะพ่อบอก
ใช่บอกยืนยันเสียงดีเหมือนเดิมค่ะ
ไหนได้อยู่กับคุณพ่อวัยพฤษแล้วนะคะ
ที่ตลกทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยเอาชื่อพ่อวัยพจน์เนี่ย

ถูกต้องเราแซมเปิลเป็นตัวอย่างให้ดูนิดนึง
เอาจริงคุณพ่อวัยพฤษเนี่ยโกรธไหมคะ
หลายคนแซวว่าพ่อคิดจะเก็บลิขสิทธิ์หรือเปล่า

แล้วคุณอาเวลาไปงานเล่นเองบ้างไหมครับ
ก็เล่นเวลาเขาล้อเรามาเราก็สะดุ้งตามเขา
ไวยพจน์กตพืชอะไวยพจน์กตพัฒน์อะ
ไวยพจน์เพชรพิษเออไวยพจน์เป็นพันเออ

วัยพจน์อายุจนป่านนี้แล้วนะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเนี่ยคนก็ยังชื่นชม
คนเขาก็ยังรอยังเล่นเป็นมุกอมตะไปเลย
ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะวัยพจน์เพชรพืชวัยพจน์เพชรพัฒน์วัยพจน์เพชรสุพรรณถูกแล้ว
นี่เราจะเล่นกันกี่รอบ

เคารพคุณพ่อคุณพ่ออารมณ์ดีมากเมื่อเช้าเจอคุณพ่อโอ้โหเสียงยังใสเหมือนเดิมเลย

แล้วก็จิตใจแบบจำสายมีความสุขนะคะคุณผู้ชม